เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์

ปะทะปานทองโอปิติศักดิ์

ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง